มาดูข่าวต่างประเทศครับ พบว่า
วัคซีนของคนไทยเรานะครับ
คาดว่าจะได้ใช้ปีหน้า คนไทยทำเอง
ตอนนี้อยู่ในขั้นทดสอบในสัตว์นะครับ ก็คือใช้หนู
เตรียมใช้กับลิงในสัปดาห์หน้า
ทางศูนย์วัคซีน
ศูนย์วิจัยวัคซีนนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับทางสถาบันสภาสถาบันวัคซีนแห่งชาติ และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
หลังประสบความสำเร็จในหนูทดลองแล้วกำลังเตรียมทดสอบในลิงสัปดาห์หน้านะครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา เผยกับนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ดำเนินการ เผยว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้ดำเนินการ
อย่างเร่งด่วนเพื่อให้คนไทยให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรกๆที่มีวัคซีนใช้อย่างเพียงพอ
นี่ก็ต้อง ดีใจกับคนไทย แล้วก็ชื่นชมกับนักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับที่ก็มีความคืบหน้าไม่แพ้โรคอื่นๆนะครับ
มาดูครับว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนี่มีความสำคัญจำเป็นอย่างไร
บอกว่าคนไทยแชมป์ใส่หน้ากากและล้างมือในอาเซียนนะครับ
มีบริษัท YouGov นะครับจากทางประเทศอังกฤษ เปิดเผยการสำรวจพฤติกรรมการป้องกันโรค โควิด
เจลแอลกอฮอล์สูงสุดในอาเซียนนะครับพบว่ามีคนไทยถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าใส่หน้ากากอนามัย
และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สูงที่สุดในอาเซียนนะครับก็คือมีอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่
บอกว่าใส่หน้ากากอนามัยในช่วงเวลา
รอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาและล้างมือนะครับถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนประเทศอื่นๆก็ยังน้อยกว่าเรานะครับ
ซึ่งเป็นระยะที่สองของการผ่อนคลายนี้นะครับ
ก็พบว่า มีร้านค้าลงทะเบียนไปถึง หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่ นะครับ
ร้านค้ามีผู้ใช้งานลงทะเบียนถึงห้าล้านเจ็ดแสนประธานโทษครับห้าล้าน
เช็คอินไปถึงแปดแสนแปดล้านกว่า เช็คเอาท์อยู่ที่ หก ล้านกว่า
ประเมินร้านค้าไปประมาณสามล้านเก้าต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ

ที่จะทำให้เราเวลาเกิดโรคขึ้นมา
ชุดข้อมูลของท่านมีความสำคัญยิ่งเลยนะครับ
ณตอนนี้เรายังไม่เกิดก็ขอภาวนาว่าอย่าเกิดเลยนะครับ
แต่เมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นมาข้อมูลของทุกท่านที่อยู่ในนี้
จะมีความสำคัญจำเป็นและลดค่าใช้จ่าย

เพราะว่าหลายคนบอกว่าเข้าไปเข้าไปเช็คนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย

แรกๆก็เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะคุ้นเคยกันนะครับ
กรุงเทพมหานครยังเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ
ก็เพราะว่าเป็นเป็นจังหวัดที่มี